ว่ามีหมอหมอหนึ่งคนพยาบาลสองคนนี้
รวมกับตัวเลขสองสามวันก่อนหน้านี้
สาธารณสุขบอกว่ามียาลาหนึ่งท่านไหมคะ

อ๋ออันนี้อันนี้เขาอยู่ในนั้นนะครับ

ซึ่งตัวเลขที่ออกมาตอนนี้เนี่ย

เพราะว่าก็จะต้องมีหมอไปกักตัวอีกแปดคน

คือหมออีกหมอเนี่ยปีมีหมอหนึ่งคนที่เป็นนะครับ
แล้วก็อีกหกคนไปสัมผัส
เพราะว่าเขาคลุกคลีอยู่ด้วยกัน
ใช้ชีวิตร่วมกันกินข้าวเที่ยงอะไรร่วมกันนะครับ

แต่ผู้อำนวยการเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้อยู่ในข่าย
ต้องไม่ได้เป็นคนที่สัมผัสนะครับ
ที่บรรนังสตาเนี่ยนะคะมีคุณหมอทั้งหมดแปดคนตามแถลงใช่ไหมคะ

แล้วก็กักตัวเนี่ยหกคนแล้วก็บวกคนที่เป็นเนี่ยหนึ่งคนใช่ไหมคะ

โรงพยาบาลบรรนังสตาไม่มีหมอแล้วเหลือคนเดียวถูกไหมคะ
เหลือผู้อำนวยการท่านเดียวครับผมครับครับ
แต่ว่าขมวดอีกทีได้ค่ะคุณหมอ

มีเจ้าที่พยาบาลสองคนคุณหมอหนึ่งคนนะครับ

แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ที่ถูกกักกันตัวรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคนนะครับ ยี่สิบคน
แล้วถ้าเป็นแยกเป็นเฉพาะคุณหมอเนี่ยเจ็ดคน
นะครับหนึ่งคนนั้นยืนยันแล้วอีกหกคนนี้รอให้สังเกตอาการอยู่ครับต้องต้องกักต้องควอรันทีน
แล้วก็ตรงนี้เองก็เลยเป็นทำให้เลยเราต้องไปคุยกันประชุมกันเมื่อตอนบ่ายโมง
ประเมินสถานการณ์ร่วมกันแล้วนะครับแล้วก็รายงานทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับ
ก็เลยคิดว่าจะเหลือการให้บริการที่โรงพยาบาลบรรนังสตาเฉพาะ
ที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินกับการตรวจผู้ป่วยนอก
ที่ในส่วนของศูนย์สุขภาพชุมชน
ในที่โรงพยาบาลรับผิดชอบนะครับแต่ว่าตั้งอยู่นอกโรงพยาบาล
เราก็จะทำให้ทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนั้นในโรงพยาบาลก็จะมีผู้ป่วยบางส่วน
ที่ที่เป็นโควิดกับสงสัยโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็อยู่ในโรงพยาบาล
แล้วก็เราจะทำอย่างนี้อยู่ประมาณเจ็ดวันนะครับ
เพื่อจะทำความสะอาดกิจการในระบบ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เราก็จะครบการ เขาเรียกว่าอะไรครบครบระยะในการ
กักตัวอาการครับผมแล้วก็จะได้พักเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลด้วยส่วนหนึ่งครับ
เพราะเขาจะมีอาการเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งยังไม่ถึงขั้นกับว่าจะใช้อาการเลยซะทีเดียว
คุณหมอคะอย่างนี้อย่างนี้แปลว่าที่บรรนังสตาตอนนี้เนี่ย
ถ้าใครป่วยเนี่ยไม่ต้องมาบรรนังสตาใช่ไหมคะ
ถ้าใครป่วยใหม่ให้ไปโรงพยาบาล อื่นที่ใกล้เคียงแทนถูกไหมคะใช่ใช่ครับ

แต่ว่าให้ผู้ป่วยเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ระแวกนั้น

ใช่ครับก็คือเราก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็น
ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในทุกตำบลของโรงพยาบาลบรรนังสตา
อำเภอบรรนังสตาเนี่ยให้บริการอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะมีผู้ป่วยนอก
ที่เป็นผู้ป่วยอยู่ที่ในตำบลของโรงพยาบาลนั่นแหละ
แต่ว่าเป็นเขาเรียกศูนย์สุขภาพชุมชนของ บรรนังบรรนังสตา
ซึ่งอยู่ที่สาธารณสุขอำเภอให้บริการในการตรวจผู้ป่วยนอกอยู่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าต้องนอนโรงพยาบาล
เราก็จะส่งให้ไปนอนที่โรงพยาบาลใกล้เคียงครับ
คือมีสามโรงพยาบาลที่รองรับอยู่
มีโรงพยาบาลรองรับอยู่ครับ
คุณหมอและพยาบาลที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะคะมามาจากคือมาจากการเดินทาง
หรือว่าเป็นกิจกรรมอื่นหรือว่ามาจากการทำงาน
เป็นเขาสัมผัสกับคนในครอบครัวครับ
ที่ที่ที่คนในครอบที่เดินทางจากมาเลเซียมานะครับแล้วก็
แล้วก็มาเขาเรียกอะไรมาใช้ชีวิตร่วมกัน
เพราะตอนนั้นทางมาเลเซียยังไม่ประกาศเตือน
ยังไม่ได้รู้ผลว่ามีคนเป็นนะครับ
แล้วก็ทางทางน้องพยาบาลก็มาทำงาน

กินข้าวกินอะไรร่วมกันปกติครับ
เพราะว่าตอนนั้นเองยังไม่ได้ยังไม่ได้มีประกาศเตือนมาจากมาเลเซียนะครับตอนนั้น
ก็คือพยาบาลพยาบาลสองท่านเนี่ยก็คือติดจากคนในครอบครัว
ส่วนคุณหมอเนี่ยก็เนื่องจากทำงานกับพยาบาลสองท่านนี้

คุณหมอคะเดี๋ยวทางรายการเราเนี่ยจะค่อยเวียนเวียนคุยกับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
เพราะว่าจริงคือกระจุกตัวตรงกลางแล้วก็กระจายก็จริง
แต่ว่าตรงของของภาคใต้เนี่ยใต้สุดเนี่ย